ไปดูเหตุการณ์ที่ปราจีนบุรีครับ
มีหนุ่มคนหนึ่งเขาบาดเจ็บไม่รู้โดนอะไรมา
นิ้วข้างขวาที่เท้าเขาขาดไปหนึ่งนิ้ว
ลงจากรถไปนั่งรถวิวแชร์
แต่ว่าไม่มีพนักงานเปรย์ไปช่วยเข็น

ตะโกนถามแล้วก็ไม่มีคนเข็น

เดินไปต่อยกระจกห้องฉุกเฉินแตก

คือผู้ชายที่นั่งรถวิวแชร์เข้ามาเนี่ย
คือนายพีรพัฒน์สวัสดิ์วงอายุ๒๒

นิ้วเท้าข้างขวาเขาขาด
ก็เลยไปที่โรงพยาบาลประจันตคาม

ก่อนที่พยายามจะเข็นเข้าไปเองในห้องฉุกเฉิน

พอไปถึงห้องฉุกเฉินเขาก็ตะโกน
ถามว่าคนเจ็บนะไม่มีคนเข็นเลยเหรอ

นิ้วผมขาดใครทำแผลให้ผมไหมเนี่ย

บอกว่ามีทำไมแบบเหมือนจะดุหน่อย
ก็เป็นเหมือนตะคอกกลับมาเหมือนกันนะคะ

มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าในต้อยระเบียบ
เขาอยู่ที่ตำบลโพงามอำเภอประจันตคามที่ปราจีนบุรีเนี่ย
ไปแจ้งความบอกว่าถูกนายพีรพัฒน์คือคนเจ็บที่ไปโรงพยาบาลเนี้ย
ทำร้ายร่างกายแล้วเหมือนเขาทะเลาะกันนะครับ
แล้วนิ้วเขาขาดแล้วนายพิรพัฒน์ก็ไปโรงพยาบาล

ตอนนี้กำลังให้ตำรวจตรวจสอบอยู่ว่า
นายพีรพัฒน์นั้นกับนายต้อยนั้นมีปัญหาอะไรกัน

แล้วก็มีคดีความของโรงพยาบาลกับนายพิรพัฒน์ด้วย

ก็เลยเอามาให้คุณผู้ชมได้ชมกันว่ามีเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้น
ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ